อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วค่ะ
นี่เพิ่งจะเดินทางกลับเข้ากรุงเทพเนื่องจากว่าหนีรถติด
แต่สิ่งหนึ่งที่หนีไม่ได้ตอนนี้คืออากาศร้อนนะคะ
รวมถึงไปดูโมเดลจำลองสภาพอากาศแล้วยังพบว่าช่วงนี้แดดร้อนอยู่เลยคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งแดดร้อนแบบนี้นะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้เกิดพายุฝนฟ้าขนอง
เป็นเพราะอะไรล่ะเพราะว่าความร้อนเนี่ยสะสมอยู่ทั่วพื้นที่ของประเทศไทย
สักหน่อยวันสองวันนี้แหละจะมีมวลเย็นจากจีนแผ่ลงมา
เห็นพื้นที่สีแดงนี้ไหมคะร้อนจัดร้อนจีเกือบสี่สิบองศา
เจอกับอากาศเย็นแล้วเจอลมใต้จากทะเลหอบเอาความชื้นขึ้นไปอีก
ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองในหลายพื้นที่ภาคใต้ก็มีเหมือนกันนะคะ
ก็เป็นปัจจัยของลมทางภาคใต้
ส่วนตอนบนอย่างอีสานเหนือเนี่ยก็เจออีกเหมือนกัน

ไม่ว่าจะเป็นพายุลูกเห็บลมกระโชกแรง
ต้องระมัดระวังอย่าไปอยู่ในที่โล่งแจ้งหรือว่าใกล้กับสิ่งปลูกสร้าง
ดังนั้นแล้วนะคะตรวจสอบสภาพอากาศกันล่วงหน้านับจากวันนี้ไปถึงยี่สิบสามเมษายนกันค่ะ
ภาคเหนือภาคอีสานช่วงนี้อากาศร้อนต้องทนร้อนกันต่อไปหน่อยนะคะ
เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาช่วยดับร้อน
แต่ก็ต้องระมัดระวังอันตรายด้วยเช่นเดียวกัน
ดังนั้นค่ะเกษตรกรต้องระมัดระวังไฟไหม้นะคะแล้วก็เน้นปลูกพืชอายุสั้น
ใครที่มีการตากพืชผลการเกษตรจะต้องมีการคลุมดินป้องกันน้ำระเหยกันด้วยนะคะ
รวมไปถึงหาวิธีลดความร้อนในโรงเรือนสัตว์เลี้ยงระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะ
เกษตรกรถ้าต้องหาวิธีในการลดความร้อนในโรงเรือนสัตว์เลี้ยงก็ควรต้องหาวิธีกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเกิดอันตรายจะต้องเพิ่มปริมาณน้ำให้กับพืชสวนและพืชไร่
ส่วนทะเลในภาคตะวันออกคลื่นลมสงบดีค่ะ
สำหรับภาคใต้นั้นช่วงนี้อากาศก็ร้อนนะคะขณะเดียวกันก็มีฝนตกลงมาด้วยคลื่นลมสงบค่ะ
เกษตรกรสวนปามต้องระมัดระวังอันตรายจากหนอนระมัดระวังอัคคีภัยแล้วก็งดเผาไฟทุกชนิดด้วยนะคะ
อีกแล้วไหนจะฝุ่นไหนจะควันอีกมากมายเป็นปัญหาแต่ระมัดระวังกันด้วยนะคะเพราะว่าเตือนกัน